เปิดไปช่องไหนช่องไหนโอ้เจอตลอดเลยค่ะ

เหมาะกับเชอรี่มากไม่ใช่ว่ามัน

ยอดวิวตอนนี้ก็ล้านกว่าเกือบสองล้านแล้วคุณผู้ชม

ว่าเพลงนี้แต่งมาจากส่วนเซี่ยวหนึ่ง

ใช่นะคะส่วนการกลับมาทำงานร้องเพลงในยุคโควิดแบบนี้นะคะนนท์ก็บอกว่าโอ้โหพี่ผมก็ปรับ
ตอนนั้นที่หน่วนเจอพี่แจ๊คพี่ไม่ได้อยู่เลยอะ

เกี่ยวกับวันครบฤกษ์บ้างพอเราโตขึ้นเรามีมุมมองกับมันยังไงบ้างอะไรเงี้ยใช่ก็เลยรู้สึก อยากเล่าเรื่องราวของวันครบฤกษ์บ้าง moment ที่มันเกิดกับเรา มีความคิดถึงเหมือนกันบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยในแบบชีวิตจริงตัวผมก็เป็นอย่างนั้นไงตัวผมก็ก็ก็เป็นอย่างนั้น
กับคนคนไหนในสถานที่นี้อะไรเงี้ยเราก็จะจะ remind อยู่ตลอด ครบเลิกนะคุณผู้ชมเก๋ไหมล่ะ ดิฉันไม่จำอะวันครบเลิกอะจำแต่วันครบรอบ ครบรอบกับใครอะคะเชอรี่